นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่ายืนยันคำพูดนั้นได้หรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามีชายหนุ่มจากกรุงเทพคนหนึ่งเขาพาเพื่อนขับรถเก่งไปพัทยาด้วยกันค่ะ
จังหวะขับไปปรากฏว่ามีสุนัขไปเจอสุนัขยืนจาก้าอยู่พอดีเลย
ตัดสินใจหักหลบค่ะรถก็เสียหลักไปชนที่ฟุตปาดไปชนร้านราดหน้ากวาดไป

เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องเร่งช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
เป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติอังกฤษสองคนแล้วก็ชายไทยอีกหนึ่งคนที่อาการสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณร้านราดหน้าพาต้าริมถนนสุขุมวิทปากซอยรังสีอิเล็กทริกตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรี
ใกล้กันพบรถเก่งยี่ห้อโปตรอน สภาพพังยับเยินนะคะ ก็ชนคาอยู่ที่หน้าร้านราดหน้า
ข้าวของก็พังยับเยินเสียหายเลย
ปรากฏว่าก็มีรถเก๋งพุ่งมาชนที่โต๊ะนั่งก็เลยทำให้บาดเจ็บอย่างที่เห็น
ส่วนพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าขับรถตามรถเก๋งไป
มีสุนัขวิ่งไล่กันออกมาจากซอย

แล้วก็เสียหลักมาพุ่งชนฟุตปาดและพุ่งชนร้านราดหน้า
นายภัยทูลพวงเงินคนขับรถเก่งก็เลยบอกนะคะว่า
ตัวเองตั้งใจไปเที่ยวพัทยาฉลองปีใหม่กับเพื่อน
พอถึงจุดเกิดเหตุมันมีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถ
เขาตกใจค่ะก็เลยหักหลบ
สุดท้ายก็เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
ก็เอาใจช่วยผู้บาดเจ็บปลอดภัยด้วยละกันค่ะ